แต่ที่ไม่จบเพราะว่าเป็นการแถลงโต้กรณีที่ทางกองทัพเรือไปแจ้งความว่า
สสยุทธพงศ์ไป ดูไปไปหมิ่นประมาทกองทัพเรือในการจัดซื้อเรือดำน้ำนะคะ
ว่าไม่ตรงไปตามระเบียบกฎเกณฑ์วิธีปฏิบัติเรียนสรุปความเอานะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่สสยุทธพงศ์เนี่ยก็แถลงโต้แล้วก็บอกว่า
งั้นเดี๋ยววันที่เก้าจะใช้พื้นที่ในการประชุมสภาจะให้ดูเอกสารที่คาดว่า
คงจะชัดเจนกว่าในช่วงที่ผ่านมาว่าเพราะอะไรถึงยังยืนยันว่า
การซื้อเรือดำน้ำสองและสามเผลอกลับไปเกี่ยวข้องกับลำแรกเนี่ยนะคะ
ซึ่ง คือประเด็นเรื่องของตกลงอยากให้ซื้อไม่อยากให้ซื้อจำเป็นต้องซื้อไม่จำเป็นต้องซื้อ
อันนี้กองไว้ก่อนนะคะอันนี้มาเล่นกันประเด็นแค่ว่าเอกสารถูกต้องหรือไม่
แต่ถ้าเอกสารไม่ถูกต้องมันมีผลเรื่องของการผูกพันไม่ผูกพัน
อธิบายต่อประชาชนว่าต้องซื้อยกเลิกไม่ได้เดี๋ยวโดนปรับเดี๋ยวไม่โดนปรับ
คือไอ้คำพวกนี้มันจะเกี่ยวข้องกับตัวหนังสือสัญญาที่ไปทำว่าเป็นลักษณะไหนค่ะ
วันนี้ ทางรายการได้ติดต่อทั้งสสยุทธพงศ์นะคะ
แล้วก็ได้ติดต่อทั้งโฆษกองทัพเรือนะคะสสยุทธพงศ์เป็นแขกรับเชิญในรายการเรานะคะ
เป็นสสมหาสารคามของพรรคเพื่อไทยนะคะสสยุทธพงศ์จรัสเสถียรสวัสดีค่ะ

และอีกหนึ่งท่านที่เราต้องเชิญนะคะแล้วก็ถ้าไม่มาก็จะขอโทรศัพท์สัมภาษณ์นะคะ
ก็คือทางโฆษกองทัพเรือท่านรับโทรศัพท์นะคะแต่ว่าท่านปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
ก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรที่เพิ่มเติมจากก่อนหน้านี้
แล้วก็รวมถึงไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจากการที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับสสยุทธพงศ์ค่ะ
คือถ้าเขาไม่แจ้งความครั้งล่าสุดของการแถลงจะไม่เกิดขึ้นดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
คือถ้าทางกองทัพเรือเนี่ยเมื่อวันเสาร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ไปแจ้งความที่ตำรวจกองปราบนะครับให้ดำเนินคดีกับผม
ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็ควรจะจบได้แล้ว
ซึ่งแปลว่าจะไม่มีเปิดเอกสารจะแฉ วิธีการทำสัญญาอะไรในสภาก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยเหรอคะ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญว่าผมเนี่ยทำหน้าที่ในฐานะเป็นกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้า
ครับแล้วก็ถ้าคุณจอมขวัญจำได้เนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยทางกองทัพเรือเนี่ย

บอกว่าทางกองทัพเรือเนี่ยนะครับ
ยินดีนะครับที่จะถอยเรือดำน้ำสองลำออกไปก่อน
เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ
สถานการณ์ ด้านโควิดนะครับ
แล้วก็ผลกระทบต่อการใช้งบประมาณของประเทศ

คราวนี้เนี่ยผมก็ต้องเรียนคุณจอมขวัญว่า
เราในฐานะที่เป็นกรรมธิการข้อเรียกร้องเราเนี่ยนะครับ
ที่เราเรียกร้องไปเนี่ย

เขาก็จะใช้คำว่าเลื่อนนะครับ

เราก็ถือว่าเราเนี่ยได้ทำหน้าที่นะครับ

ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

แล้วก็ได้ในสิ่งที่ประชาชนต้องการนะครับ
ได้ในสิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับเงินภาษี

คราวนี้เนี่ยเราก็คิดว่าก็ในเมื่อเราเรียกร้องไปนะครับ

พระธรรมนูลเนี่ยไป แจ้งความผมที่ตำรวจกองปราบนะครับ

หมินประมาททำให้กองทัพเรือได้รับความเสียหาย

ผมเนี่ยในฐานะที่เป็นกรรมธิการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย
ก็ในเมื่อผมก็ต้องพิสูจน์นะครับว่ากรณีเนี่ย
ไม่ไม่ต้องไปพูดถึงลำสองลำสามแล้วนะ
เพราะว่าการซื้อครั้งนี้มันเป็นการซื้อพิเศษ

เพราะว่าเป็นการซื้อในลักษณะที่เขาเรียกว่า
นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่า เมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาวันเสาร์เนี่ย
ผมก็ได้มาเปิดแถลงข่าวที่พักเพื่อไทย
เพื่อชี้แจงนะครับบอกว่า
คือมันต้องแยกนะครับว่าคือกองทัพเรือก็ส่วนกองทัพเรือ
กองทัพเรือเนี่ยก็เป็นองค์กรหลักด้านความมั่นคงเป็นหนึ่งในสามเหล่าทัพของประเทศ
มีหน้าที่ดูแลอธิปไตยของชาติทางทะเล
นะครับก็เป็นเหล่าทัพที่สำคัญของประเทศ
ตรงนี้เนี่ยผมให้เกียรตินะครับแล้วก็ไม่มีเจตนาจะไปดูหมินดูแคนกองทัพเรือ
แต่บุคลากรของกองทัพเรือเนี่ยผมเชื่อครับไม่ใช่มีทหารเรือทุกคนเนี่ยต้องการที่จะมีเรือดำน้ำนะครับ
แต่คนที่ต้องการจะมีเรือดำน้ำแน่ๆเนี่ยนะครับก็คือท่านผู้บัญชาการฐานเรือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์
แล้วก็ โฆษกองทัพเรือนะครับพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์
สองคนนี้ต้องการมีเรือดำน้ำแน่เพราะว่าไม่ยอมจบ
ถูกไหมฮะไม่ยอมจบไปแจ้งความผมนะครับ
แล้วก็ผมก็บอกว่าถ้าคุณจอมขวัญเนี่ยจำได้นะฮะ
ผมถามหาเลยนะผมไม่ได้หาเรื่องนะถ้าจำกันได้เนี่ย
เพราะว่าเวลาเขาเรียกว่าหนังสือรับมอบอำนาจ

เวลาเนี่ยการที่รัฐบาลต่อรัฐบาลไปตกลงกันเนี่ย
คนที่จะไปลงนามได้เนี่ยมีสองคนเท่านั้น

สองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ถ้านอกนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีหนังสือ
ไปอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับกรณีอื่นนะครับตัวอย่างกรณีอื่น
แต่กองทัพเรือเนี่ยนะครับก็ไม่เคยนำหนังสือฉบับนี้
มาชี้แจงเลยเอามาให้สื่อมวลชนหรือให้ประชาชนหรือใครต่อใครดูเลย
ที่สสยุทธพงศ์บอกเนี่ยนะคะคือขอแทรกคือกำลังจะบอกว่า
หนังสือตัวนี้เนี่ยขอตั้งแต่ตอนอนุกรรมธิการแล้วถูกไหมคะ
ในชั้นอนุกรรมธิการเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเข้ามาครั้งแรกเนี่ย
ทางอนุกรรมธิการแขวนเรื่องเรือดำน้ำไป ครับแล้วก็ให้มาให้มาใหม่ครั้งที่สอง อ่าใช่
ที่มีการลงมติห้าต่อสี่นะครับแล้วมาครั้งหลังเนี่ย
ทางกองทัพเรือเนี่ยนะครับก็เอาหนังสือเนี่ยมาให้เนี่ยเอกสารมาให้เนี่ย
ให้รับมากเนี่ยนะครับหนังสือสองเล่มเนี่ย ทาง ก็นำโดยเสนาธิการฐานเรือ
และประหลัดบัญชีฐานเรือมานะครับ ซึ่งท่านบอกว่ามีมากที่สุดละ
ไม่มีมากไปกว่านี้แล้ว เอกสารเกี่ยวกับการซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
มีมีมากสุดแค่นี้แล้วนะครับแล้วก็เขียนว่ารับมากด้วยนะครับ
ที่เติมเอสไหมปรากฏว่ามันไม่มีมันก็เลยเป็นประเด็นเนี่ยนะครับ
จนถึงกันมีการไปแจ้งความไป ดำเนินคดีกัน ทีนี้ที่ที่เรียนย้ำกับสสยุทธพงศ์เนี่ยนะคะ
คือที่ฉันเข้าใจภาพทั้งหมดแต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราเจาะประเด็น
เฉพาะที่ตอนนี้ดูจะเป็นประเด็นขัดแย้งแล้วสอสอเตรียมใช้พื้นที่ในสภาในการ
ในการ คงเปิดมากกว่ารายการวันนี้มั้งคะ อ่าค่ะ แน่นอนครับ อ่า
วันที่ เก้า กันยาเนี่ย แน่นอน คง คง ต้องมีต้องมีทีเด็ด ครับ แม่ นึกว่าจะบอกเราก่อน ค่ะค่ะ คือ กำลัง คือ
เมื่อสักครู่นี้ที่สสอธิบายเนี่ยนะคะคือจะบอกว่าถ้าการพิสูจน์หนังสืออำนาจเต็มนี้
มันไม่สามารถเอามายืนยันได้จริง หมายความว่าจะมีผลไม่ใช่เฉพาะลำที่สองลำที่สาม
แต่จะมีผลตั้งแต่ลำที่หนึ่งด้วยเหรอคะถูกต้องครับเพราะอะไรคุณจอมขวัญ
เพราะว่าการซื้อเรือดำน้ำทั้งสามลำเนี่ยซื้อวิธีเดียวกันหมด
ซื้อ กับบริษัทเดียวกันหมดนะครับแล้วก็วิธีการในการซื้อเนี่ย
ว่ามีอีกท่านหนึ่งนะ ที่เข้ามารับรองเนี่ย
ว่าการซื้อขายครั้งนี้เนี่ยถูกต้องนะครับแล้วก็เอกสารมีครบถ้วนเนี่ย
ก็คือบิ๊กป้อมท่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
บิ๊กป้อมเนี่ยตอนนั้นท่านเป็นลำตีว่าการกระทรวงกลาโหมนะ
ที่มีการซื้อเรือดำน้ำลำแรกบิ๊กป้อมบอกว่ามีครบถ้วนหมดทุกอย่าง
จำได้ไหมฮะท่านให้สัมภาษณ์แล้วก็พร้อมนะครับที่จะเปิดเผย
แต่จนถึงทุกวันนี้นะครับทั้งอ่า
บิ๊กป้อมทั้งผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยพลเรือเอกลือชัยเนี่ย
ก็ไม่เคยเอามาให้ดูสักทีนะครับแต่คุณจอมขวัญฮะ
คือผมเนี่ยก็เรียนตรงว่าก็ในเมื่อหนังสืออยู่ที่เขา
ที่เขาอ้างว่ามีให้ถามว่าแต่ผมว่าไม่มีอะอืม
ถ้ามีคงเปิดไปนานแล้วคงไม่มาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่แบบนี้
เรียนเข้าใจถูกไหมคะว่าถ้ามีเนี่ยต้องได้ตั้งแต่ในชั้นอนุกรรมธิการ
แม้กระทั่งอาจจะเป็นถ้าเขาชี้แจงในในกรรมธิการใหญ่
ก็คงจะชี้แจงไปแล้วเรียนเข้าใจถูกไหมถูกครับ
คือเอกสารทุกอย่างจะไม่จำเป็นต้องมาผ่านสื่อหรือว่าต่างฝ่ายต่างแถลงข่าวโต้กัน
ใช่ คือเอกสารควรจะอยู่ในขั้นตอนของสภาเพราะต้องของงบประมาณปีหกสี่ไปจ่ายเขา สามพัน กว่าล้าน
ใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นหนังสืออันนี้ต่อให้เป็นหนังสือที่ถ้า ถูกต้องครับ
ถ้ามีผลจริงจะต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ลำที่หนึ่งซึ่งซื้อในปีงบประมาณหกศูนย์เนี่ย
แต่ยังไงหนังสือจะไม่ต้องถามหานอกสภาถูกไหมคะหนังสือต้องอยู่ในอนุกรรมธิการหรือกรรมธิการที่จะอนุมัติงบในปีนี้
เอ้าก็ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรไงถามขนาดเนี้ย
ถามผ่านรายการคุณจอมขวัญผ่านผ่านการแถลงข่าวเนี่ย
ถ้ามีเนี่ยมันก็มาโชว์มันจะได้หมดเรื่องหมดข้อสงสัยถูกไหมครับ
เรียนลองแย้งดูนะคะคือแต่เนื่องจากว่าวิธีการทำมันมีความชัด
ต่อให้ไม่มีแบบนี้นะคะสสยุทธพงศ์
แต่ว่าถ้าขั้นตอนมันถูกต้องทั้งหมดมีคนเซ็นมีหน่วยงานรับผิดชอบเซ็น
คือถ้ามันทำถูกทุกขั้นตอนมันยังต้องมีอีกเหรอคะ
ทางโฆษกองทัพเรือเนี่ยเข้ามาแถลงข่าวเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยการซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
จะไปเปรียบเทียบกับกรณีการจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงของกรุงเทพมหานครไม่ได้
เพราะว่าการซื้อเรือมน้ำเป็นระเบียบยุทธภัณฑ์ของกระทรวงกลาโหม
ตรงนี้เนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมาไม่ได้ข้อยุติ
ผมเปิดรัฐธรรมนูญเลยฮะคุณจอมขวัญ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย ปี สองพันห้าร้อย หกสิบ นะครับเนี่ยอยู่ในมือผมเนี่ยคุณจอม
มาตราหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ยนะครับคุณคำสรร เขียนไว้ว่าไงฮะ
เขียนบอกว่า หนังสือนะครับ สัญญาที่อาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคม
หรือการค้าหรือการลงทุนของประเทศอย่างกว้างขวาง
ต้องได้รับความเห็นชอบของรัฐสภา ในการนี้รัฐสภาต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วันนับ
ตั้งแต่วันที่ได้รับเรื่อง คุณจอมขวัญเห็นไหมครับว่า หนังสือเนี่ย
คุณจอมขวัญว่าการซื้อครั้งนี้เป็นเรื่องกระทบต่อความมั่นคงไหม
เรือดำน้ำสามลำเนี่ย นะครับความมั่นคงของประเทศไหม
แล้วแล้วจะต้องคุณจะต้องมาเสนอรัฐมนูลมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ย
คุณต้องเอามาเข้าสภาไหมคราวนี้เนี่ยผมก็ไปตรวจสอบดู
ตอนนั้นเนี่ยพวกผมเนี่ยยังไม่มียังไม่ได้มา
พวกผมมากันตอนมีนาหกสองถ้าคุณจำขวัญจำได้
มีการเลือกตั้งตอนนั้นมีสภาสนชค่ะ
ผมก็ไปไล่ตรวจดูว่ามีเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยเข้ามาให้สภาเห็นชอบไหม
เพราะว่าลำนูนบังคับแต่ปีหกศูนย์นะนะครับไม่มี
แล้วก็พอผมเข้ามาสภาเนี่ยนะครับมีสภาตั้งแต่มีนาหกสองมาเนี่ย

เนี่ยแล้วถามบอกว่าคุณจะไปอ้างมติคณะรัฐมนตรี
คุณจะไปอ้างระเบียบการจัดซื้อ พิเศษของกระทรวงกลาโหมเรื่องยุทธภัณฑ์เนี่ย
มันไม่ใหญ่กว่ารัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบหรอก
จริงไหมครับคุณจอมขวัญฮะ มันจะมีอะไรใหญ่กว่านี้
ใหญ่สุดแล้ว อะแต่ทีนี้แต่ทีนี้ในส่วนของการชี้แจงของโฆษกกองทัพเรือเนี่ยนะคะ
อย่างที่สสยุทธพงศ์บอกก็คือคือมันไม่ใช่ซื้อของปกติ
มันซื้อของยุทธภัณฑ์อันนี้ฉันเอาตามข่าวนะ
มันมันไม่บังคับใช้เหมือนกันหรือเปล่า
สอสอได้ตรวจสอบป่ะคะมันอาจจะใช้วิธีการคนละแบบได้ป่ะคะ
อ้าวผมไม่เถียงไงฮะเพราะว่าผมเนี่ย
ก็ทำหน้าที่เป็น รองประธานคณะ อนุพันธ์
ครุพันธ์ของกรรมธิการงบเนี่ย
ผมอยู่ตรงนี้มาสองปีติดกันแล้วนะครับปีหกสาม
ก็อยู่ปีงบประมาณหกสี่ก็อยู่ค่ะอย่างกองทัพบกอะ
เขาก็ซื้อเขาก็ซื้อรถถัง ใช่ไหมฮะ
นี่ก็มีเรื่องเครื่องบินหรูอีกลำหนึ่ง ใช่ไหมฮะ
พันสามร้อยห้าสิบล้านเนี่ยนะที่กำลังซื้ออยู่
แล้วก็มีซื้อรถถังกองทัพอากาศก็มีซื้อเครื่องบิน
นะครับก็มีทุกเหล่าทัพที่มีซื้อ แต่
อืม เขาซื้อแบบใช้ระเบียบปกติก็คือระเบียบในการจัดซื้อยุทธภัณฑ์ของกลาโหม
แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยมันเป็นการซื้อแบบรัฐต่อรัฐอะนี่นะครับ
นี่ครับคุณจอมขวัญเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะผมเอาที่ไหนมาพูด
เดี๋ยวนะคะขอแทรกนิดเดียวไอ้สี่ห้าหกเจ็ดแผ่นอะไรที่เอามา
ไม่มีเอกสารเด็ดที่จะรอเปิดในสภามาเลยเหรอคะวันนี้เอามาป่ะคะ
ผมไม่ได้เอามาเพราะว่าต้องรอ รอไป ฟังในสภาเพราะ เปิด ตรงนี้เนี่ยใจแข็งเหลือเกิน อ้าว อ้าวอ้าว
เดี๋ยววันที่เก้าก็รู้หมดแล้วสิครับใครจะไปฟังผมในสภา ได้ได้อันนี้คือจะให้ดูว่า
อ่าให้ดูตรงนี้ครับว่าเนี่ยเป็นการ เป็นการซื้อขายระหว่าง
อันนี้คือซื้ออะไรคะ เรือดำน้ำไงครับ
เอกสารกองทัพเรือครับที่เอามาให้กรรมธิการ
เนี่ยเขียนบอกว่ารับมากนะครับกระทรวงกลาโหมกองทัพเรือเนี่ย
เอกสารเนี่ยเนี่ยแล้วคนที่ไปเซ็นเนี่ยนะครับ คนเนี่ย คนที่ไปเซ็น
ไปลงนามเนี่ยนะครับก็คือพลเรือเอกลือชัยรุดดิต
ตอนนั้นเป็นเสนาธิการฐานเรือ ซึ่งคุณจอมขวัญว่าแปลกไหม ค่ะ
คณะรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่ามอบอำนาจให้ผู้บัญชาการทหารเรือไปเซ็น
ผู้บัญชาการเรือก็มามอบอำนาจให้พลเรือเอกลือชัยตอนนั้นเป็น เสทล.
เสนาทหารงานเรือแต่ว่าไอ้ที่ไปเซ็นมันแปลกไอ้ฝั่งจีนเนี่ยนะครับ
ประธานบริษัท China Shipholding and Offshore International
ก็บริษัทนี้ก็ได้รับมอบอำนาจจากกระลาโหมของเขาเหมือนกันเหรอคะ อ้าว
กระลาโหมเนี่ย รับอำนาจจากหน่วยงานของรัฐบาล
เรียนใช้คำตามข่าวค่ะ ถ้าคุณจอมขวัญไล่ ตามโลจิกในการคิดเนี่ยนะครับ
กองทัพเรือเนี่ย คณะรัฐมนตรี ที่กองทัพเรือแถลงนะฮะ ค่ะ
มอบอำนาจให้ผู้บัญชาการฐานเรือค่ะไปลงนามในสัญญาการจัดซื้อเรือดำน้ำ
ถูกไหมครับค่ะคราวนี้เนี่ยถ้าทางนู้นเนี่ยเป็นจีจริงเนี่ย
ก็ต้อง ประธานาธิบดี ของจีนเนี่ยต้องมอบอำนาจให้ เนี่ย
หน่วยงานกระลาโหมอะไรเนี่ยมาลงนามเนี่ยถูกไหมครับ
มีไหมมีไหม หรือคณะรัฐมนตรี รัฐบาลกลางที่ปักกิ่งเนี่ย
มอบอำนาจมีไหม มันถ้าเราจะตีความตามที่ทางทรเอ่อทัพเรือเนี่ยนะคะ
อธิบายได้ไหมว่าก็เป็นบริษัทซึ่งทำงานอยู่ภายใต้กลาโหมของประเทศจีน
อย่างเงี้มันไม่เท่ากับเหรอคะ เอาเอาเปิดเลยคุณจอมขวัญ
ไม่ต้องมาตีความแล้วผมมีของจริงเลยดูกันจ่ะเลยอะ

ไม่ใช่ฮะดูกันจ่าเลยจะได้ไม่ต้องบอกว่ากระทรวงกลาโหมหรือไม่กระทรวงกลาโหมเนี่ยนะ
ซ้ายคือเอกสารที่ใช้ขวาคือแปลมาแล้วใช่ไหม

กองทัพเรือเป็นคนแปลนะเอามาให้กรรมธิการนะครับเอกสารลับมากเนี่ย
แปลว่าอะไรบอกว่าองค์กรบริหารงานของรัฐด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและอุตสาหกรรม

ประเทศสหรัฐประชาชนจีนนะครับ มอบอำนาจให้เนี่ยนะครับ ในฐานะหน่วยหน่วยงานของรัฐบาล

ก็ รัฐบาลก็มอบอำนาจให้แล้วไงคะนี่นี่

เดี๋ยวคือตอนนี้ ตอนนี้ปัญหาปัญหาที่มีปัญหาเนี่ยอยู่ที่ทางฝั่งประเทศจีนเหรอคะ อ่าแล้วแล้วทำไมครับ
ที่สสยุทธพงศ์กำลังจะบอกคืออยู่ที่ผู้รับมอบที่ฝั่งประเทศจีนใช่ไหม
หรือว่าหน่วยงานไทยของเรามีปัญหาด้วย
ของเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอกเพราะว่าเพราะว่า รัฐบาลเนี่ยตลอดทางถูกไหมครับ
แต่ของจีนเนี่ยมีปัญหาเวลาเราไปซื้อเนี่ยคุณจอมขวัญ
จีนเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลจีน เพราะว่าผมมีหลักฐานการโอนเงินด้วยนะ
ลำแรกเนี่ยเวลาโอนเงินเนี่ยคุณไม่ได้โอนเงินไปให้รัฐบาลจีนนะ
เงินไปเข้าบัญชีบริษัท ผมมีเบอร์บัญชีมีเบอร์บัญชีมีชื่อธนาคารด้วย
เดี๋ยวเรียนขออีกทีก่อนโฆษณาคือจะบอกว่า คือสสยุทธพงศ์ก็ไม่ตีความว่า
บริษัทซึ่งรับมอบอำนาจมาเป็นบริษัทซึ่งรับมอบอำนาจจากของจีนเหรอคะ
คือไม่ตีความว่าแบบก็รับมอบอำนาจไงคือเรียนเข้าใจที่พูดแต่กำลังจะถามว่าไม่ก็รับมอบอำนาจไงไม่ใช่
ก็ต้องยังไงก็ต้องมีหนังสืออันนี้ใช่ไหม
Full Power ฉบับเนี้ยแล้วทุกประเทศเนี่ยไม่งั้นเนี่ยอยู่ๆนะครับคุณจอมขวัญ
งั้นอยู่ๆทูตเนี่ยของประเทศไทยที่ไปอยู่ตามประเทศต่างๆเนี่ย

อย่างนั้นเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเวลาวันดีคืนดีคุณก็ไปลงนามอะไรก็ได้ดิ
ถึงต้องมีการลงนามในสนทิสัญญาที่เวียนนาไว้
ว่าคุณจะต้องมีหนังสืออันนี้คุณถึงจะเป็นรัฐบาล คืออันนี้
ฉันแปลภาษาไทยถูกไหมก็คือต้องมีหนังสือที่ยืนยันอำนาจเต็ม
หนังสือรับมอบอำนาจเต็ม ไม่สามารถอ้างได้ว่าเป็นตัวแทนของรัฐ
เพราะความเป็นตัวแทนของรัฐมันทำได้หลายอย่างไม่ได้ทำแค่หนังสือสัญญาได้อย่างเดียว
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำหนังสือสัญญานี้ต้องมีหนังสือนี้ ก็กรณีรถดับเพลิงของออสเตรีย
ที่กรทมซื้อออสเตรียยุโรปนะ
ที่ทูตออสเตรียมาเซ็นกับ ประเทศไทย กระทรวงมหาดไทยประเทศไทย
ก็ตายเพราะไม่มีหนังสือเนี่ย อ่าเดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ก่อนมาคุยต่อนะคะที่ฉันย้ำสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะเพิ่งจะได้
อาจจะไม่ได้ชมเราตั้งแต่ตอนแรกทางรายการได้ติดต่อทางกองทัพเรือไปแล้วนะคะ
โศกรับโทรศัพท์แต่ว่าท่านไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ก็บอกว่าไม่ได้มีเนื้อหามากกว่าที่ได้เคยแถลงข่าวไปแล้วก็ไม่ได้มีเนื้อหาเพิ่มเติมจากวันที่แจ้งความสสยุทธพงศ์นะคะ
มีสสคนไหนเขาเคยโดนกองทัพแจ้งความแบบนี้บ้างไหมคะ

ผมก็ยังเรียนคุณจอมขวัญตรงว่าไปแจ้งผมเรื่องอะไรครับ
เอาแต่ว่าแต่สส ผมไปผมไป แจ้งความเรื่องอะไร
แต่สอสอก็พูดถึงเขาเยอะ
ผมเนี่ยก็ทำหน้าที่ของกรรมธิการใช่ไหม
แล้วผมก็บอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อเลย
ประชาชนกำลังอดหยากกำลังเดือดร้อนนะครับ

แล้วถามบอกว่าถ้าเรื่องที่ผมพูดไม่จริงเนี่ย
ทางกองทัพเรือเนี่ยทำไมไม่เดินหน้าต่อ

ในกรรมธิการไม่ต้องอนุนะกรรมธิการใหญ่

ดิฉันต้องเข้าใจในฐานะประชาชนว่า
คือตกลงอันนี้แค่ชะลอจ่ายเงินถูกไหม
เห็นประธานกรรมธิการงบคุณสันติพูดในห้องวันนั้น
คือชะลอจ่ายเงินถูกไหม
ไม่ได้เกี่ยวว่าจะยกเลิกอะไรได้แล้ว
คือยังไงสามลำต้องซื้อให้ครบถูกไหมคะ

มันมีเพียงมติคณะรัฐมนตรีนะครับ
ตั้งแต่ที่จัดซื้อเรือดำน้ำลำแรกนะครับ
มีมติคณะลำตีเนี่ยให้ซื้อสามลำใช่ไหมครับ
คราวนี้เนี่ยพอมันก็อยู่ที่การตั้งงบประมาณไง

เพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ยมันใช้เงินงบประมาณเยอะมาก

ตั้งแต่ปีหกศูนย์ชำระปีถึงปีหกหก นะครับ
ปีหกศูนย์ชำระไปถึงปีหกหกนะ
ปกติเนี่ยเขาผูกพันแค่สามปีงบประมาณ
แต่กรณีเรือดำน้ำเนี่ยมันใช้งบมันใช้เงินมหาศาล

กว่าจะได้เรือลำแรกเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ คราวนี้
พอมีมติคณะลำตีเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
คุณก็ถึงมาตั้งลำที่สองลำที่สามไงครับ

มันไม่ได้ว่าผูกพันว่าจะต้องตั้งปีนั้นปีนี้ไงครับ
คำว่าผูกพันเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับ
ถ้าสถานการณ์เนี่ย ด้านเศรษฐกิจเรื่องโควิดนะครับ
ยังแย่นะครับประชาชนยังอดหยากยังเดือดร้อนเนี่ย
ผมก็จะค้านอีกอะ

วันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ

ทางภาคเหนือเนี่ยเกิดอุทธกภัยน้ำท่วม
ทำบ้านผมทางภาคอีสานเนี่ย

เดือดร้อนแรงมาสามปีแล้วทางอีสานบ้านผม

แล้วแล้วถามว่าเอาเงินตรงนี้เนี่ย

วันนี้เนี่ยนะครับที่มีดีเจนะครับ

กลุ่มคนความเสี่ยงเนี่ยเป็นพันๆคน
รัฐมีเงินไหมที่จะไปตรวจให้ฟรี

ถามว่าระหว่างเรือดำน้ำ
กับชีวิตคนเนี่ยคุณจะเลือกอะไร
ผมเลือกชีวิตคนแน่นอนเพราะผมเป็นสอสอ
อันนี้ดิฉันยังขอยังไม่ได้โต้แย้งกันประเด็นนี้

จำเป็นหรือไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเรือดำน้ำ
แต่ทีนี้พอเรามาถึงขั้นนี้ที่มีการแย้งกันอยู่
ตกลงว่า ลำที่สองกับลำที่สาม

ลำที่สองกับลำที่สามยังไงก็ซื้อแค่ เลื่อนจ่ายเงินให้เขาเฉยถูกไหมคะ

มติคณะลำตีเนี่ยก็บอกว่าให้ซื้อเนี่ยสามลำนะครับ
แต่การตั้งงบประมาณเนี่ยนะครับให้ตั้งเป็นลำเป็นลำไปมันไม่ได้ผูกพันไง อะงั้นถามใหม่
ถ้าสมมุติว่าคนไม่เห็นด้วยประชาชนไม่เห็นด้วย
อาจจะไม่ไม่ต้องซื้อลำที่สอง

ผมเรียนเลยครับว่าเปลี่ยนรัฐบาล
นะครับ เออนะเออเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ย

เดี๋ยวสสยุทธพงศ์คือดิฉันกำลังเข้าใจถูกไหมว่า
ณตอนนี้นะคะแต่ท่านท่านเป็นฝ่ายค้านนะนะแต่คือท่านกำลังจะบอกว่า
ลำที่สองกับลำที่สามไม่ซื้อก็ได้ไม่ถูกปรับ ครับไม่มีครับ
ปรับไหมล่ะมีมีใครมาปรับไหมมีใครเดือดร้อนไหม
แล้วผมยังไม่เคยเห็นเลยนะว่ารัฐบาลจีนเนี่ย
ทีนี้คุณบอกคุณไปคุยกับรัฐบาลจีนเนี่ยจีนที่ไหน อะ
กลับมาเรื่องนี้ตกลงรัฐบาลจีนหรือไม่เรียนย้ำอีกครั้งนะคะ
คือตอนนี้มีสองฝั่ง คือถ้า จี ทู จี คือรัฐต่อรัฐเนี่ยนะคะ
ฝั่งหนึ่งคือไทยเท่าที่สสยุทธพงศ์บอกเมื่อสักครู่นี้
คือฝั่งไทยท่านไม่ได้มีปัญหา ไม่มีปัญหาครับ
คือยังไงของเราเนี่ยทำแนวรัฐต่อรัฐแน่ เพราะว่าเพราะว่าเงินเนี่ย
จ่ายออกจาก สำนักงบประมาณประเทศไทยแน่นอน
แล้วเราทำแบบรัฐต่อรัฐถูกไหมคะในฝั่งของไทย ครับ
ถูกต้องครับ แต่มันจะมีผลสมมุติว่าถ้าฝั่งจีนไม่ใช่รัฐ
เท่ากับว่าเนี่ยก็ไม่ใช่รัฐต่อรัฐใช่ก็จะมีผลไปตั้งแต่ลำแรก
ว่าไม่ใช่รัฐต่อรัฐเพราะฉะนั้นจะล้มไปอย่างนี้
เรียนเข้าใจถูกไหม เพราะฉะนั้นคือปมที่ต้องพิสูจน์ให้ได้คือฝ่ายจีนไม่ได้มาในนามรัฐหรืออย่างน้อยหมายความว่าไม่ได้มาในอำนาจเต็มของรัฐบาลจีนอย่างนี้ใช่ไหมที่วันที่เก้าจะเกิดขึ้นนะคะ ถูกต้องครับ คือไม่ใช่ว่าไม่ไม่มาในอำนาจเต็มมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลจีนไงคือวันนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกว่าเลยเหรอ
จีนและที่ปักกิ่งเนี่ย ภายใต้การนำของประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย ไม่ ของมันใหญ่นะคะ เงินมันเยอะนะคะคือจะไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยแล้วได้เหรอสสยุทธพงศ์ ครับ
ท่านมีเอกสารพิสูจน์ขนาดนั้นเลยใช่ไหม

อันนี้ก็ไม่ใช่เอกสารที่จะใช้ในสภาใช่ไหม อ่าก็หมายความ
มาถามตรงกับจอมขวัญก็ต้องมีของมาดิ
อันนี้เนี่ยอะ ซูมมาใกล้ๆหน่อย
อันนี้เนี่ยเพิ่งลงนามไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกสองปีที่แล้วนะ อ่าปลายปีที่แล้วยังไงคะ
อันนี้เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่า บันทึกความเข้าใจระหว่าง กระทรวงกลาโหมแห่งประเทศไทยกับกระทรวงกลาโหม นะครับว่าด้วยความร่วมมือ
กระทรวงกลาโหมจีนนะครับว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันประเทศ อันนี้เนี่ยก็คือรัฐต่อรัฐเนี่ย ก็คือคนลงนามเนี่ยใครฮะ ค่ะ
ฝั่งไทยเนี่ยในนามกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรไทย
ฝั่งจีนเนี่ยนะครับในนามกระทรวงกลาโหมแห่งสหรัฐประชาชนจีนพลเอกเหวยเพิ่งเหอ มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งสหรัฐประชาชนจีน

ไม่ฮะอันนี้ไม่ได้เรือเรือดำน้ำนะ อันนี้ผมยก ตัวอย่างไง อ๋ อ
เทียบให้ดูว่าถ้าเป็นรัฐต่อรัฐเขาต้องเซ็นกันด้วยตำแหน่งก็ต้องเซ็นกับลำตีกระลาโหมของประเทศจีน
แล้วเพิ่งเซ็นเมื่อไหร่คุณจอมขวัญรู้ไหม พฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ย ประยุทธ์สองเนี่ยหลังเลือกตั้งไง
แล้วคุณจอมขวัญว่าเนี่ยคุณไปเซ็นเนี่ยผมไม่เห็นเลยที่ผมบอกว่ามันไม่เกี่ยวรัฐบาลปักกิ่งเพราะอะไร
ก็รัฐบาลไม่เห็นเขียนเลยว่ามีซื้อเรือดำน้ำอีกสองลำอะ มีไหมเนี่ยดูดิเอาเอาซูมมาใกล้ๆเลยนะครับ
เซ็นขอบเขตความร่วมมือกันทำอะไรครับบอกว่าเป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารนะครับ
รวมทั้งการฝึกระหว่างเหล่าทัพของทั้งสองฝ่าย นะครับข้อสี่เนี่ยด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้านการทหารนะครับ
ให้สองฝ่ายสนับสนุนและร่วมมือซึ่งกันและกัน มีตรงไหนไหมเขียนว่าจะซื้อเรือดำน้ำอีกสองลำอะ สส
สอสอคะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะเหลือสั้นแล้วเดี๋ยวฉันก็จะถามคำถามสั้นมากเลยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าสรุปความจากที่สสยุทธพงศ์อธิบายมาตลอดทั้งรายการก็คือว่า
ติดใจแค่ฝั่งจีนแล้วเดี๋ยวในวันที่เก้า
ในสภาจะพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมถึงมั่นใจว่าบริษัทนี้ที่เซ็นกับรัฐบาลไทย
ไม่ได้เป็นบริษัทของรัฐบาลจีนหรือไม่ได้มาในฐานะรัฐบาลจีนอย่างนี้ใช่ไหมคะ

พอผมเปิดเรื่องนี้นะครับ คุณจอมขวัญจะตกใจเลยว่าเอ๊ะ ตรงนี้เป็นรัฐบาลจีนได้ยังไง บริษัทเนี้ย ซี เอส โอ ซี นะครับ ซึ่งผมมีหลักฐานนะ เพราะว่าผมเรียนอย่างนี้ครับว่า

ก็แสดงให้เห็นด้วยว่าไอ้บริษัทนี้นะครับ

บริษัทที่ทำเรือนะครับ

คือวันที่เก้าเนี่ยจะจะให้เห็นคือจะให้เห็นสันหลังของของบริษัทเลยใช่ไหม
ทำไมถึงบอกว่าสัญญาที่ทำ
ผมจะโยงให้เห็นเลยครับว่าว่าบริษัทนี้ไม่ใช่รัฐบาล
ไม่ไม่ได้ใช่รัฐบาลจีนครับแล้วเป็นบริษัทเอกชน ทางทางกองทัพเรือเขาทราบไหมค
ว่าสสยุทธพงศ์มีเอกสารหลักฐานพิสูจน์ ไม่ทราบนะครับ ผมไม่บอกนะครับอ่าบอกเดี๋ยวไปแก้ไม่บอก วันที่เก้าครับ หลักฐานผม อ่าวันที่เก้าวันเดียวนี้ใช่ไหมคะ
มีครบหมดแล้วครับเปิดเรียกว่าดูกันจะๆเลยนะครับ คือถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่แจ้งความเราวันที่เก้าไม่
ดใช่ไหม ก็นึกว่าเลิกกันไปแล้วนึกว่าหยุดกันไปแล้ว แล้วก็วัน
ต้องชี้แจงนะ ว่าตกลง
วุฒิการศึกษามหาวิทยาลัยรามเนี่ยของท่านเนี่ย

เหมือนเหมือนวุฒิจริงวุฒิเก๊วุฒิปริญญาตรี

แล้วยังมีเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวอีกนะครับ
อันนี้ก็คือเรียนสรุปความให้ก็คือว่าจะ
อภิปรายที่เกี่ยวข้องกับทั้งกลาโหมแล้วก็คลังด้วยใช่ไหม อ่าค่ะ ถูกต้องครับ ว่าทำไมท่านปรีดีดาวฉายไปลาออกเพราะอะไรเบื้องลึกเบื้องหลัง
สสยุทธพงศ์นะคะขอบคุณค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะเราติดต่อทางทรแล้วแต่ว่าทรไม่ให้สัมภาษณ์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ